ไทยเจอกับเจ้าภาพฟิลิปปินส์
ทีนี้นอกจากเรื่องของเกมการแข่งขัน
มันมีเรื่องเคาะร้ายของนักกีฬาคนหนึ่งของไทย
นั่นก็คือสัญลักษณ์พิพัฒน์พินโย
เพราะว่าที่บ้านที่บางแสนเกิดเหตุการณ์ไฟไหม้ขึ้นมา
แต่ว่าเกมการแข่งขันเมื่ออยู่ในหน้าที่
ก็ยังต้องดำเนินต่อไปแล้วเขาก็ลงแข่งขันด้วยนะคะ
ไปติดตามได้จากรายงานของคุณชูศักดิ์วงทองดีค่ะ
วันนี้เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศ
การแข่งขันเบสบอลซีเกมรอบชิงชนะเลิศนะครับระหว่างทีมชาติไทยกับฟิลิปปินส์
ซึ่งมีหนึ่งนักกีฬาไทยนะครับสวมหัวใจสิงห์นะครับ
ลงแข่งขันทั้งที่สภาพจิตใจนั้น
ค่อนข้างแย่นะครับจะเป็นใครเดี๋ยวเราไปชมกันครับ
นักกีฬาไทยที่ผมพูดถึงคนนั้นก็คือ
ผู้เล่นหมายเลข ยี่สิบสี่ คนนี้แหละครับ สัญลักษณ์พิพัฒน์พินโย หรือเจน
นักกีฬาเบสบอลทีมชาติไทยวัย ยี่สิบเจ็ด ปี
ที่กำลังลงเล่นเกมเบสบอลซีเกมนัดชิงดำกับทางเจ้าภาพฟิลิปปินส์
ต้องชมหัวจิตหัวใจของน้องเขาเลยครับ
ที่ต้องลงเล่นทั้งที่เพิ่งทราบข่าวว่าที่บ้านที่เมืองไทย

โดยมีคุณพ่อและคุณแม่ที่บินตามมาเชียร์จากเมืองไทย
คอยให้กำลังใจอยู่ที่ขอบสนาม
ซึ่งทราบว่าทั้งคู่ตอนแรกพยายามปิดเรื่องนี้กับทางลูกชาย
เพราะกลัวจะส่งผลเสียในการลงแข่งขันนัดชิงชนะเลิศ
ก็น้องสาวโทรมาบอกว่ามีไฟไหม้ที่บ้าน
จากนั้นก็ขาดการติดต่อเพราะว่า
เขาก็ยุ่งอยู่ตรงนู้นทีนี้

ก็เป็นห่วงน้องว่าจะเล่นไม่ไหว
ถ้าทราบข่าวก็พยายามปิดข่าว
ไม่ให้เขาไม่ให้เขารับรู้ตรงนี้
ไรเราก็ให้กำลังใจเขาบอกว่าให้ทิ้งเรื่องนี้ไว้ก่อนนะ ให้ทำวันนี้ให้ดีที่สุดก่อน
หลังจบการแข่งขันแม้ทีมเบสบอลของไทยจะแพ้ให้กับเจ้าภาพฟิลิปปินส์ได้เพียงเหรียญเงินเท่านั้น
แต่ถือว่าเลือดนักสู้ของเจนนั้นมีอย่างเต็มเปี่ยม
โดยเจ้าตัวนั้นบอกกับผมนะครับว่าแม้สภาพจิตใจจะย่ำแย่เพียงใด
แต่เป้าหมายในการคว้าเหรียญทองเพื่อชาติก็เป็นสิ่งสำคัญ พ่อกับแม่ก็บอกว่าไม่เป็นไรนะลูกแบบไม่ต้องคิดมากตรงนั้นเราค่อย
ลับไปว่ากันแต่ว่าทำตรงนี้ก่อนเราเลือกที่จะมาทำตรงนี้แล้วหน้าที่ของเราเราไปให้สุดก่อนตรงนี้ผมยังไม่ได้พูดคุยกับทางการกีฬาครับแต่ว่าตอนนี้ส่วนตัวผมผมให้
เพื่อนช่วยระดมทุนบริจาคอยู่ครับ ก็มีเข้ามายอดบริจาคเข้ามาส่วนหนึ่งครับ อย่างไรแล้วทีมข่าวกีฬาไทยรัฐทีวีขอเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวพิพัฒน์พินโยผ่านเรื่องราวร้ายๆครั้งนี้ไปให้ได้นะครับ
ชูศักดิ์วงทองดี ข่าวไทยรัฐทีวี รายงานจากเมืองคลากประเทศฟิลิปปินส์ ก็สู้ต่อไปนะครับยังไงผมเชื่อว่า

หรือว่าทางการกีฬาแห่งประเทศไทยก็เหมือนออกมาให้ข่าวแล้วนะ
สมาคมเองด้วยก็จะให้การช่วยเหลือในเบื้องต้นนะครับ